เป็นการที่รถกระบะเนี่ยกำลังขับรถเปลี่ยนไปเลนขวาแต่อยู่ๆก็ไปแบบ
เบียดเบียดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บถึงขั้นชักปืนขึ้นมาขู่กลางถนน

จังหวะนี้แหละค่ะก็ต้องเบลอเอาไว้ด้วยนะคะ
อารมณ์ร้อนถือชักปืนขึ้นมาขู่กันเลยทีเดียว คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเว็บไซต์
ยูทูปนะคะชื่อว่าคุณเต้เต้เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถค่ะ
จับภาพขณะรถกระบะขับอยู่บนเส้นวิภาวดีรังสิตนะคะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนส์แต่ว่าจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
พุ่งแซงขวาขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนที่คนซ้อนเนี่ยจะหยิบปืนในกระเป๋าออกมาขู่
เจ้าของคลิปบอกข้อความบอกว่าผมเนี่ยคือคนขับรถกระบะ
กำลังจะเข้าเลนส์ใน เลนในแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์
หนึ่งพยายามเร่งแซงขวาทำให้ต้องตัดสินใจเปลี่ยนกลับทางเดิม

บีบแตรไปหนึ่งทีเท่านั้นแหละชักปืนขู่เลย
ด้านเจ้าของคลิปวิดีโอนะคะได้เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเพิ่มเติม
ว่าเหตุการณ์ในคลิป สิบเก้า มีนาคมเช่นเดียวกันนะคะ
เกิดขึ้นจังหวะที่ตัวเองเนี่ยกำลังขับเปลี่ยนเลนไปทางด้านขวา
ได้มองกระจกทางด้านข้างแล้วว่าไม่มีรถอยู่
แล้วก็มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้

หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยไปแจ้งความที่สนสุทธิสารนะคะ
ด้านพันตำรวจตรีทรงพลหมอกกลั่นรองผู้กำกับการสอบสวนสนสุทธิสาร
ได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน
การออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถเพื่อมาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ถ้าคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไป
ก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์ประทะขึ้นแต่ว่าโหเหตุชักปืนมาขนาดนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน

มีปืนในครอบครองและพกออกมาข้างนอกและชักขู่แบบนี้เคยเห็นหลายคลิปแล้ว

จะปืนปลอมจะปืนอัดลมหรือว่าจะปืนอะไรก็ตาม
ถ้าคุณชักออกมาขู่ทำให้คนตกใจแบบนี้

เป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วล่ะที่เราเล่ากันไป
ชักปืนขึ้นมาชักปืนขึ้นมาแล้วอ้างปืนปลอม
ปืนปลอมเนี่ยปืนปลอมก็ผิดนะคะก็ถูกลงโทษเหมือนกัน